การแพร่ระบาดของโรคโควิดรอบนี้นะคะ

ก็ต้องมีการปิดการเรียนการสอนไปเนี่ย
โรงเรียนยาวจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมเลย

มีคนถามเหมือนกันโรงเรียนลูกชายดิฉันก็ไม่
ลด ลดไหมมหาลัยก็ไม่ลดก็มีการถามไปก็ไม่ลดอีก
เนี่ยทุกคนตั้งคำถามแบบนี้หมดเลยนะคะก็เลยทำให้คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ
ค่ะออกมาโพสต์เรื่องนี้เลยบอกจี้ไปที่รัฐบาล รัฐบาลคุณออกโครงการแพ็กเกจมาเยอะมากเลยช็อปเที่ยวนะคะ เอาแบบนี้ไหม ครับ อืม

ไม่ได้ไปใช้แอร์ไม่ได้ไปใช้ห้องแล็บ

คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตอดีตสอสอบัญชีรายชื่อ
แล้วก็หัวหน้าพักรักประเทศไทยนะคะมีการโพสต์ประเด็นนี้ค่ะ
ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวชูวิทย์กระมวลวิสิต
บอกว่ารัฐบาลควรออกโครงการลดค่าเทอมคนละครึ่ง
ก็คือรัฐออกครึ่งหนึ่งผู้ปกครองออกครึ่งหนึ่ง
เพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง
ในช่วงที่เด็กนักเรียนหยุดอยู่บ้าน
ผู้ปกครองบางคนก็ต้องพักงานหยุดงาน
เพราะสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้า

คุณชุวิตโพสต์บอกว่ารัฐบาลควรหันมาคิดเรื่องสำคัญอื่น

นอกจากเรื่องกินเที่ยวและช้อปปิ้ง
ตอนนี้ออกมาถี่ยิบไม่ว่าจะเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
โครงการคนละครึ่งโครงการช็อปดีมีคืน
แต่กลับละเลยเรื่องการศึกษาที่เป็นหัวใจสำคัญของเยาวชนไป

ช่วยหามาตรการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองลงเสียบ้าง
ควรออกโครงการลดค่าเทอมคนละครึ่งดีไหม
ช่วยตอบมาหน่อยค่ะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยดีไหม
โครงการลดค่าเทอมคนละครึ่ง ผมตอบให้เลยว่าดีฮะ
คุณชูวิทย์บอกต่อบอกว่าให้เรียนออนไลน์แต่ให้จ่ายค่าเทอมเท่าเดิม
มันไม่แฟร์มันไม่ยุติธรรมใช่ไหม
ขนาดช่วงสถานการณ์ปกติเวลาเรียนพิเศษ
เรียนสดกับเรียนออนไลน์ราคาค่าเรียนยังต่างกันเลยครับ
รัฐบาลบิ๊กตู่คิดออกไหม

น้องคนหนึ่งดูไลฟ์ของเราอยู่
เป็นน้องเยาวชนเรียนออนไลน์บอกตรง

สมาธิต่างนะเออคือถ้าเกิดว่า

เราได้สบตาครูเราก็ยังมีความเกรงใจว่าครูเนี่ย

จับจ้องเราอยู่เราก็ต้องตั้งใจเรียน
แต่เนี่ยเอาปิดกล้องก็ได้ใช่ไหมคะเรียนออนไลน
ก็ได้ ปิดเสียงก็ได้ครูไม่รู้เลยว่าเราเนี่ย
นั่งเล่นเกมอยู่หลังจอนะถูกไหมคะ

อยากให้รัฐบาลออกครึ่งหนึ่ง
ผู้ปกครองออกครึ่งหนึ่งในช่วงเรียนออนไลน์
จะถือว่าเจ๋งสุด

มันเป็นปัญหาที่คุณชูวิทยกขึ้นมา

ในขณะที่เราดีใจกับคนละครึ่ง

เทอมสมัยนี้คุณจ่ายกันกี่บาท

หลังจากที่ไอเดียคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์ถูกแชร์ออกไป

ผมเห็นตอนพี่ชูเขาลงแรกแล้วผมไปแชร์มา

ถือว่าเป็นการที่ ยอมรับ

มันเป็นเรื่องที่โดนใจผู้ปกครองมากนะครับ

เห็นด้วยกับคุณชูวิทย์โดยเฉพาะผู้ปกครอง

ท้อนปัญหาบอกว่าทุกวันนี้จ่ายค่าเทอม

ก็เรียนไม่ได้เต็มที่อีก
ถ้ารัฐบาลมีโครงการนี้จริงจะดีมากเลย

สุดท้ายเหมือนเป็นการผลักภาระให้กับประชาชน
ฉันนะเรียนอยู่ที่นิด้าพูดเลยละกัน
ค่าเทอมปริญญาเอกก็หลายหมื่นบาทนะ ลดให้พันหนึ่งเออ
แล้วมันเกิดศึกนะ บ้านคุณผู้ชมมีไหม
ศึกครับระหว่างภรรยากับลูกที่มันเรียนลูกเรียนไม่รู้เรื่อง
พอถามแม่แม่ก็ไม่ได้เรียนมาแบบนี้
เกิดศึกนี้อีกนะฮะก็ใจเย็นกัน
คุณผู้ชมน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมดูในไลฟ์
ทุกคนเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณชุวิตพูดอยากจะให้ลด

หรือว่าถ้าจ่ายไปแล้วเทอมนี้เทอมหน้าก็ลองดูว่าลดได้เท่าไหร่ เออ